ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสงขลากันหน่อยค่ะ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยโอ้โหเขาแห่ขนเอาของเส้นไหว้
มากราบไหว้บูชากันตามความเชื่อเยอะแยะไปหมดเลย
เขาบอกว่าคืนนี้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาจับเวลาให้ดีเลยนะ
ทุ่มถึงตีหนึ่งเทพไฉสิงเอี๊ยะจะลงมาประธานพร
ให้โชคให้ลาบให้ความมั่งคั่งกับทุกคน
ใครที่บูชาเทพองค์นี้เนี่ยเขาบอกว่าให้รอเวลาได้เลย
คือเทศกาลตรุษจีนสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนแล้ว

เขาก็จะเอาของมากราบไหว้ที่สารเจ้าพ่อหลักเมือง

เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
เขาบอกว่าคืนนี้ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง
แค่สองชั่วโมงนี้เท่านั้น
ที่เทพไฉสิงเอี๊ยเทพแห่งโชคลาภ
จะเดินทางลงมาบนโลกเพื่อประทานพร
เขาบอกว่าปีนี้มาคืนเดียวมาแค่สองชั่วโมง
ต่อกันที่หาดใหญ่นะคะเท่าแก่ร้านขายข้าวสารค่ะ

ข้าวสารฟรีเลยก็ละกันเจ็ดร้อยถุงค่ะ

เท่าแก่คือเท่าแก่หานย่านเฉินนะคะ
ขายข้าวสารบอกแกอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุ๒๐
พอแกลืมตาอ้าปากได้ก็เลยอยากจะทดแทนคุณ
แผ่นดินที่เปรียบเหมือนอู่ข้าวอู่น้ำ
เลยตัดสินใจแจกข้าวสารให้ชาวหาดใหญ่
ทำแบบนี้ทุกปีติดต่อกันปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบสี่แล้วค่ะ

ที่นี่เขามีของแปลก
ที่ว่าของแปลกก็คือว่าปกติแล้วในเทศกาลตรุษจีน

เพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์มจราเข้รุ่งทวีชัย
อยู่ในพื้นที่อำเภอดอนตุมจังหวัดนครปฐม
เขาบอกหมูแพงนักจัดจราเข้ไปเลยจ้ะ
เป็นจราเข้น้ำจืดหนักสามสิบกิโลกรัมยาวสองเมตร

ทำฟาร์มมาสามสิบปีแล้วมีจราเข้อยู่หนึ่งหมื่นสองพันตัว
ไหนปีนี้มันแพงหมดผลไม้ก็แพงหมูก็แพง
เป็ดก็แพงไก่ก็แพงผมจัด จระเข้ให้ก็แล้วกันนะท่านครับ
ปิดท้ายกันที่เชียงใหม่ค่ะ

สวนสัตว์เชียงใหม่เขาจัดงานรับตรุษจีนสุดอลังการ
เชิดสิงโตในอุโมงใต้น้ำค่ะพี่เบิร์ตเป็นไงคะ

เขาบอกว่ามีการโชว์เนี่ยแบ่งเป็นรอบตอนเช้า สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาที
ตอนบ่ายบ่ายสองโมงสี่สิบนาที
โชว์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สองกุมภาพันธ์กันเลยนะคะ
ใครอยากจะไปดูเชิดสิงโตใต้น้ำไปดูกันได้ค่ะ

เขาจะมีการป้อนอาหารปลาโชว์น้องหนูก่อน
ก็ตกแต่งพื้นที่กันสวยงามยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ
ส่วนปีนี้โซนยอดนิยมก็ยังคงเป็นโซนแสดงเสือ

แต่ก็แน่นอนเพื่อมาตรการความปลอดภัยเรื่องของโควิด
ก็จะต้องมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละรอบด้วย